เมนูเส้นที่จะพาไปชิมวันนี้เนี่ยเป็นเมนูเส้นที่มีสีสันสวยงามมาก
สำหรับราเมนสายรุ้งค่ะ
สีสันจะเจ็ดสีหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูกันนะคะ
เราไปกันที่ร้านบะหมี่สายรุ้งของคุณชัยวัฒน์สุนทรโรธพัฒนานะคะ
คุณชัยวัดเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองมีโอกาสไปทำงานอยู่ในร้านราเมนเล็กในประเทศญี่ปุ่น สาม ปี
นี่สามปีเหวี่ยงเส้นได้ขนาดนี้คุณ
ห้า ปีนี่โอ้โหตีวงเลยนะคะ
แล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวที่เบลเยี่ยมด้วย
ก็เห็นวิธีการทำท็อฟฟี่คุณนึกออกไหม
ฟฟี่ที่มันสามารถดึงออกแล้วยืดเป็นเส้น

สีนั่นแหละค่ะก็เลยปิ๊งไอเดีย
นำมาลองผิดลองถูกจนทำมาเป็นเส้นราเมนแบบนี้

แล้วก็เปิดร้านบะหมี่สายรุ้งนี้ขึ้นมาค่ะ
วิธีการทำก็คือที่ร้านจะใช้
สีที่สกัดจากธรรมชาตินะคะ
เป็นชนิดเดียวกับที่ใช้ทำลูกกวาดดึงคุณ
เนี่ยสีเหมือนลูกกวาดเลยเห็นไหม

แล้วก็นำมาผสมแป้งเอาสีมาผสมแป้งนะคะ
แล้วก็ทำให้มันเป็นเลเยอร์เลเยอร์ชั้นแบบนี้
จากนั้นนำมาตัดให้ขนาดพอเหมาะกับเครื่องตัด
ออกมาเป็นเส้นสวยงามเจ็ดสีแบบนี้
แล้วก็มาชุบแป้งเพื่อที่จะไม่ให้เส้นมันติดกันนะคะ
ก็คือเส้นของร้านนี้เขาทำเอง
เป็นเส้นที่แบบทำใหม่สดเลย
และตอนนี้ก็ได้เวลามาอร่อยกันแล้ว
เจ้าของร้านเขาเตรียมเมนูเอาไว้
ก็คือราเมนหมูทอดค่ะ

หมูทอดของที่นี่มันพิเศษมาก
เพราะว่ามันกรอบนอกนุ่มใน
เทคนิคในการทอดเนี่ยก็คือการใส่หมูไปในน้ำมันที่เย็นก่อน
จากนั้นค่อยเริ่มตั้งไฟค่ะ
แล้วมันก็จะทำให้หมูเนี่ยกรอบนอก

คือถ้าคุณใส่น้ำหมูไปในน้ำมันร้อนเนี่ย

ข้างนอกมันก็จะสุกอย่างเดียวเผลอถ้าทอดไว้นานไหม้อีก

ต่อด้วยการปรุงน้ำราเมนค่ะ
อันนี้เป็นทีเด็ดเคล็ดลับเลยส่วนผสมก็จะมีเส้นราเมนสายรุ้งแล้วใช่ไหม
มีกะหล่ำปลีมีสาหร่ายวากาเมะมีโชยุแล้วก็ดาชิ
ดาชิเป็นผงของชาวญี่ปุ่นคือมันจะมีส่วนผสมของปลาป่น
ให้รสชาติแบบเค็มหอมหน่อยนะคะ
นำทุกอย่างมาผสมกับน้ำกระดูกหมูที่ทางร้านต้มไว้ถึงสามชั่วโมง
แล้วก็นำเส้นราเมนสายลุ้งมาต้มให้เดือดประมาณ สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาทีเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็นำขึ้นมาเราก็จะได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เมนูราเมนหมูทอดแสนอร่อย

ใครอยากจะแวะไปลิ้มลองความอร่อยก็ไปกันได้เลยที่ร้านบะหมี่สายรุ้ง
อยู่ที่เมืองทองธานี
ไม่ไกลเลยอาคารทีสี่นะคะ
เยื้องกับโรงเรียนเซ็นฟรังซิสเวียนะคะ
เปิดบ่ายสองค่ะจนถึงสามทุ่มทุกวัน
หรือใครไปไม่ถูกก็โทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลย
และสำคัญมากใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นแบบนี้
อย่าลืมติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟให้กับแฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอ
ส่วนพี่น็อตจะพาไปทานเมนูเส้นเมนูไหนวันเสาร์นี้
เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะ